ภูมิใจไทยสองพรรครวมกันสองร้อยสิบสองเสียง วันนี้มีเพิ่มเติมมาอีกหกพรรคนะฮะ ประชาชาติด้วยนะครับ ชาติพัฒนากล้าด้วยนะครับ มีพรรคเล็กๆพรรคละหนึ่งเสียงอีกด้วยนะครับ
รวมแล้ววันนี้เนี่ยได้มาอีกสิบหกเสียง
แต่ก็ยังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเสียงแต่พักเพื่อไทยยืนยันว่าตอนนี้
รวมเสียงได้เกินสองร้อยสิบเสียงแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะทยอยเปิดตัวเพิ่มมากขึ้น
พรุ่งนี้ก็นัดกับชาติไทยพัฒนาเอาไว้

วันนี้คุณหมอชนน่านศรีแก้วและคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
คุณหมอชนนั่นหัวหน้าพักนะครับ บอกว่าเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
พักเพื่อไทยต้องการขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายต้องการสลายคั่ว
ขอจัดตั้งรัฐบาลพิเศษฝ่าวิกฤตชาตินะฮะ โดยขณะนี้นะครับรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนแล้ว
แต่ต้องเดินหน้าในการขอความร่วมมือจากสสและสวในการโหวตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคเพื่อไทย
ซึ่งจะชื่อเศรษฐาทวีสินนะครับเนื่องจากณขณะนี้เนี่ยนะฮะต้องการเสียงให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงในการโหวตนายกนะครับ
ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้ตอนที่แถลงช่วงเช้าๆนะช่วงสายๆนะครับก็จะไปคุยกับพรรคก้าวไกลนะครับในการขอเสียงสนับสนุนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
ส่วนโอกาสในการที่จะดึงพรรคอื่นๆเข้ามาเติมเพิ่มอีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติตอนนี้ยังไม่ได้มีการคุยกัน
เอ๊ะมีตัวเลขวันนี้หน่อยไหม ที่เพื่อไทยเขารวมเสียงได้เท่าไหร่อะ นะ เอามาดูหน่อยนะครับ ค่ะ อืม
นี่นะฮะณขณะนี้นะครับวันนี้รวมได้อีกหกพักนะฮะ
รวมณขณะนี้เจ็ดพรรคสองร้อยยี่สิบแปดเสียงถ้าบวกเพื่อไทยด้วยเนี่ยจะเป็น
พักนะครับ พรุ่งนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรชาติไทยพัฒนามาเพิ่ม
อีกสิบเสียงจะเป็นสองร้อยสามสิบแปดเสียง แต่ขาดอีกสิบสองนะถึงจะถึงสองร้อยห้าสิบ อ่าเกิน ค่ะ อืม
กึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนรัศดรซึ่งเพื่อไทยยืนยันว่าเกินแล้ว
ก็ต้องดูว่าจะมีตรงไหนพักไหนกลุ่มไหนหรือว่าสอสอซีกไหน
มาร่วมอีกนะฮะ เอาลองฟังคุณหมอชนน่านที่แถลงข่าวหน่อยนะครับ
ไม่มีสมาชิกหรือสสของเราท่านใดได้แสดงแนวคิดที่ไม่เห็น
ด้วยถึงขั้นที่จะต้อง กรณีถ้าย้ายขั้วนะครับก็มีแค่
ห่วงใยข้อห่วงใยเหมือนกับประเด็นทั่วๆไปที่เราใช้เป็นแนว
ทางในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้ว เมื่อวานเสียงสนับสนุนแล้วก็
สุดท้ายที่สรุปก็คือว่าสนับสนุนให้กำลังใจทีมเจรจาทั้งหมด
ให้สามารถเดินไปให้ได้ตามเป้าหมาย อ่าเมื่อวานประชุมสสเพื่อไทยคุณ
ภูมิธรรมก็ยืนยันว่าสสในพักสนับสนุนการเจรจาจัดตั้ง
รัฐบาล ไม่ได้มีใครไม่สบายใจถึงขั้นจะขอย้ายพรรคที่มี ค่ะ
การเปลี่ยนคั่ว ไม่อยู่กับทางซีกเดิมคือก้าวไกลแล้ว นะฮะคุณหมอ
ชนน่านก็ยืนยันว่าไม่มีนะฮะคือมันมีข่าวว่ามีสสเพื่อไทยยี่สิบ
คน นำโดยคุณจตุรนฉายแสงสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย
หัวหน้าพักก็ยืนยันว่าไม่มีแบบนั้นนะครับวันนี้คุณจตุรน
แสงบอกว่าหลายปีก่อนเนี่ยมีนักการเมืองคนหนึ่งไปต่างประเทศ
แล้วไม่ได้กลับเมืองไทยพร้อมกับคณะ

แกกลับมาเนี่ยต้องรีบไปใต้ถุนสภาแถลงข่าวว่าผมยังไม่ตาย
ความจริงเนี่ยแค่ทักทายผู้สื่อข่าวก็พอแล้ว
ก็หมายถึงก็แค่นี้ก็ยืนยันว่ายังไม่ตายได้แล้ว
คุณจตุรนบอกว่าผมไม่น่าจะต้องทำแบบเดียวกัน
ในเรื่องที่มีการเต้าข่าวกันอยู่มั้ง
ใครสงสัยก็ให้ไปหารัฐธรรมนูลอ่าน
สสย้ายพักได้ที่ไหน
เราก็ไปหาดูให้นะฮะท่านผู้ชมครับ

พบว่ากรณีสอสอย้ายพักเนี่ย
มันจะเป็นไปได้อยู่สองกรณี
นะหนึ่งก็คือถูกขับออกจากพัก
มติพักการเมืองต้นสังกัดขับออกจากพัก
สามารถย้ายพักใหม่ได้หาสังกัดพักใหม่ได้

แต่ถ้าพักการเมืองต้นสังกัดถูกยุบพัก
ก็หาสังกัดพักใหม่ได้มีเวลาหกสิบวัน

ทั้งสองกรณีนะครับถ้าหาไม่ทันหาพักใหม่ไม่ทัน
เกินกำหนด สิ้นสภาพสอสอทันที
เพราะฉะนั้นคุณจตุรนบอกไอ้ที่บอกมีข่าวบอก
แยกจากก้าวไกลมาจับคั่วใหม่จะย้ายพัก

คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ทางพักก้าวไกล
พักเพื่อไทยบอกว่าคงต้องไปคุยกับก้าวไกล
ในการขอเสียงสนับสนุนมาช่วยโหวตนายก
ถึงขั้นคุณภูมิธรรมบอกมีอะไรไม่พอใจกัน
คงต้องไปขอเข้ามากันให้เขามาช่วยโหวตนายกให้

คุณอนุทินบอกไม่กังวลนะฮะ
ที่เพื่อไทยจะไปขอเสียงจากก้าวไกลนะครับ
แล้วก็ไม่กังวลว่าอาจจะมีการเปิดช่องดึงพักก้าวไกลเนี่ย
กลับมาร่วมรัฐบาลเพราะการเชิญภูมิใจไทย

มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราเริ่มต้นด้วยกันด้วยเสียงของสองพรรคสองร้อยสิบสองเสียง คือให้ตั้งต้นเลยว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยสองร้อยสิบสองแล้วไปคุยกับพรรคอื่น ที่เหลือใครจะมาเนี่ยถือว่าเป็นการเติม
ส่วนการมอบหมายให้ภูมิใจไทย
ช่วยหาเสียงสนับสนุนในการโหวตนายกนั้น
ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ทุกพักต้องช่วยกันอยู่แล้ว
แล้วก็ต้องให้พักแกนนำเนี่ยขอมาก่อนนะถึงจะทำได้นะครับ
หวังว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีในครั้งต่อไป
จะได้เลยอ่าไม่ว่าเพื่อไทยเนี่ย
จะส่งใครเป็นนายกเชื่อว่าโหวตให้หมดนะ
ซึ่งถ้าเป็นชื่อคุณเศรษฐาตอนหาเสียงเคยมีวิวาทะกันใช่ไหม

นิดกับน้องหนูคุณอนุทินบอกไม่มีปัญหา
เคลียร์กันหมดแล้วเคลียร์ใจกันหมดแล้วเข้าใจกันแล้ว
พรรคเพื่อไทยเป็น แกนนำนะ
เพราะฉะนั้นแกนนำก็ต้องต้องมีความเชื่อถือสูงอยู่แล้ว
ไม่งั้นจะนำพักอื่นได้อย่างไร
ตรงนี้อย่าไปกังวลทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เรามีหน้าที่อะไรก็ทำให้ดีที่สุดทำดีที่สุดแล้ว
ถ้ามันไม่สำเร็จเราก็ บอกตัวเองได้ว่าเออมันก็ สุดๆแล้วนี่
ทีนี้ไปทางฝั่งของพักเป็นธรรมกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าเอ๊ะมีการติดต่อมาจากเพื่อไทยบ้างไหม
คุณกรวีบอกว่ายังไม่ได้มีการติดต่อประสานมานะจากเพื่อไทย
ถ้าติดต่อมาเนี่ยก็บอกค่ะว่าพรรคเป็นธรรมยังย้ำจุดยืนเดิม
ว่ายึดมติมหาชนจัดตั้งรัฐบาลก็มีความหวังอยู่แหละ
ว่าแปดพรรคจะกลับมาเหมือนเดิมค่ะแต่จะไม่ขอก้าวร่วง
เรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะขอขมาก้าวไกลค่ะ
ส่วนจากที่เคยพูดคุยกับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลยค่ะ

อย่าเพิ่งไปบอกว่าเราพร้อมจะไปเป็นฝ่ายค้าน
คือคุณกรวีบอกแบบนี้นะคะเพราะยังเชื่อในมติมหาชน
ส่วนที่เพื่อไทยบอกว่าการรวบรวมเสียงไม่ใช่การข้ามขั้ว
แต่เป็นการสลายคั่วเมื่อยังไม่มีรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
แสดงว่าคั่วยังไม่สลายหรือข้ามคั่วจริงค่ะ

มีการรวมกันของพรรครวมไทยสร้างชาติกับทางพลังประชารัฐ
กับพรรคเพื่อไทยกับกลุ่มพรรคใหม่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นการข้ามคั่ว
คือก็ยังมองว่ามันถ้าเป็นการข้ามคั่วอย่างนั้นก็เป็นการสืบทอดอำนาจเก่า
เราก็ยังยืนยันว่าถ้าเป็นการสืบทอดอำนาจเผด็จการตรงนี้เรายอมรับไม่ได้ อ่า อันนี้เป็นธรรมนะฮะหนึ่ง เสียงสสนะ ครับ ซึ่งคุณกนวีก็เป็นคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องที่ว่าให้รอไปสิบเดือนจนสวเนี่ยหมดวาระ อ่านะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับมีภาพที่แกนนำ อืม ค่ะ เขา ก็ชัดเจนค่ะ ใช่ค่ะ
พรรคเพื่อไทย นำโดยคุณอุ๊งอิ๊งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นำทีม ไปหาพรรคก้าวไกล เพื่อขอเสียงสนับสนุนในการโหวตนายกรัฐมนตรี เดินไปด้วยนะคะ ค่ะ

เพราะว่าสองตึกอยู่ใกล้กันนิดเดียว

คุณประเสริฐเลขาธิการพักและอีกหนึ่งท่านต้องบอกกันหน่อยเดี๋ยวจะจำกันไม่ได้
แว่นดำอยู่นั่นเห็นไหมนี่ชะโงกหน้ามานี่หน้าลิฟต์นี่ตรงนี้
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะ โอ้โหมาทรงผมใหม่มาดใหม่เลย ค่ะ
แทบจำไม่ ได้อ่าคุณสุริยะนี่เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ เท่เลยค่ะ
เป็นหนึ่งในทีมเจรจาของทางพรรคเพื่อไทยด้วย ก็อย่างที่คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านะฮะ
ก่อนที่จะแถลงข่าวเรื่องพักมาร่วมเติมอีกหกพักนะ บอกว่าถ้าเกิดมีอะไรที่แบบเข้าใจกัน
คาดเคลื่อนผิดใจกันติดใจกันเนี่ยพร้อมจะไปขอโทษไปขอเข้ามาพักก้าวไกล
แล้วจะขอเสียงสนับสนุนในการโหวตนายกรัฐมนตรีให้ด้วย
เพราะถ้าก้าวไกลเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเขาโหวตให้กับทางเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
อ่าแต่เสียงรัฐบาลจะพอไม่พออย่างไรเพื่อไทยก็ต้องไปหาเติมเอานะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้ก็ไปกันจริงนะฮะก็ไปหารือกันอยู่สักประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
หลังจากนั้นคุณแพทองทานแล้วก็แกนนำพักเพื่อไทยก็กลับลงมานะครับ
นี่ตอนที่ไปหารือกับทางพรรคก้าวไกลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็มาร่วมหารือด้วยนะ ใช่เจอกันด้วยกับคุณอุ๊งอิ๊งอะค่ะ
เดี๋ยวรอฟังนะฮะว่าคุณพิทาว่าอย่างไรฟังคุณอุ้งอิ๊งก่อนนะฮะ
คุณอุ้งอิงแพทองทานนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยบอกว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาฟังความเห็นซึ่งกันและกัน
ทั้งพักก้าวไกลและพักเพื่อไทยเนี่ย ก็ได้ทำความเข้าใจกันหลายเรื่อง
ส่วนที่หลายคนอยากจะทราบว่าเอาแล้วตกลงก้าวไกลเขาจะโหวตให้ไหมเนี่ย นั่นสิคะ
โหวตนายกให้โดยที่ตัวเองเป็นฝ่ายค้าน คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารบอกว่า
ยังไม่ทราบ วันนี้ยังไม่ทราบ อ๋อ วันนี้ก็รับฟังนะคะรับฟังซึ่งกันและกันแล้ว ในเรื่องของคำตอบหรือสรุปอะไรที่นักข่าวต้องการเนี่ยอิงว่าขอรออีกนิดนึงนะคะวันนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้คำตอบใดๆนะคะเพราะวันนี้เรามาเนี่ยมันไม่ได้
ตอบอะไรมันมีการรับฟังของทั้งสองฝ่ายบางทีเนี่ยกองเชียร์ของเราทั้งสองพรรคเนี่ย ทะเลาะกันหรืออะไรเนี่ยแต่เราไม่เคยทะเลาะกันนะคะ
เราทั้งสองพักไม่เคยทะเลาะกันแล้วก็คุยกันด้วยเหตุและผลเสมอ

นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมล่ะคิดเห็นอย่างไรโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้
เพราะตอนนี้สอสอพักก้าวไกลเนี่ยเขาเริ่มสอบถามประชาชนแล้วนะ
เขาไปใช้วิธีการโพสต์เอง
ถามทางสังคมออนไลน์ของเขา
ว่าเออคิดเห็นอย่างไรว่าควรจะโหวตให้กับนายกภักดิ์เพื่อไทย
โดยที่เราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยควรจะโหวตให้เขาไหมนะฮะ
โดยให้ตอบมาในช่องทางสังคมออนไลน์ของสอสอของพักเก้าไกลเขา
ก็ได้นะฮะของไทยรัฐนะขณะนี้ ตอนนี้สสก้าวไกลอาจจะดู
อยู่หลายคนค่ะนะฮะท่านผู้ชมครับคุณแพทองทานยืนยันว่าพักเพื่อไทยเนี่ย
มีความตั้งใจที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จนะครับโดยมีเสียง
สนับสนุนจากสสแล้วก็สวเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมา
เป็นระบบระบอบเหมือนเดิมยืนยันว่าที่ทำอยู่ไม่ใช่เกมการ
เมือง เพื่อไทยเนี่ยโฟกัส ไปที่เรื่องความเดือดร้อนของประชาชน
เรื่องเศรษฐกิจของประเทศนะต่างชาติก็รอลงทุนอยู่เพราะฉะนั้น
ต้องช่วยกัน ผลักดันนโยบายต่างเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเดินหน้า
ต่อไปได้ ทีนี้วันนี้ก็เห็นคุณอุ้งอิงโพสต์ไอจีนะพาลูก
ไปฉีดวัคซีน เพื่อจะเตรียมไปหาคุณทักษิณหรือเปล่า นี่ฮะ ก็
มีนี่คุณอุ้งอิ๊งนะฮะโพสต์เอาไว้นะครับบอกมาฉีดวัคซีนเช้านี้
ก่อนเดินทางค่ะ วันนี้พี่สาวบอกว่าให้น้องฉีดยาก่อนได้ ค่ะ
ไหม ร้องไห้กันไปคนละหน่อยแต่แป๊บเดียวก็เล่นต่อนี่นะฮะ ถามเอ๊ะ
หรือจะเตรียมตัวไปหาคุณทักษิณ ก็มีคำว่าก่อนเดินทางนะ
ข่าวก็เลยถามเนี่ยแหละค่ะประเด็นนี้ ค่ะ ไปหาคุณตาหรือเปล่า ลง

มีหลายเรื่องที่น่าตื่นเต้นค่ะ ยังมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกเยอะ โอ้โห แค่นี้ก็ ค่ะ
หัวใจจะวายกันอยู่เป็นระยะอยู่แล้ว ทุกผู้ชมครับคุณหมอชน ค่ะ
ของเพื่อไทยและก้าวไกล นะบอกว่าก็ยังทำงานด้วยกันได้ดี เป็นมิติในการทำงานทำงานด้วยกันได้อยู่แล้ว แต่มิติทางการเมือง มันก็เป็นสภาพบังคับอย่างที่ทุกคนทราบว่าเพื่อไทยก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งก้าวไกลก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งวันนี้มาพบกันก็เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนกัน แล้วระหว่างที่กำลังเดินกลับพรรคเพื่อไทยนะฮะ นักข่าว ก็ ถามคุณ ภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรค ที่บอกมีอะไรค่ะ คิดว่า มันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดอะไรผมก็พร้อม ขอโทษ เพราะอยากให้ประเทศมันเดิน นี่ แหละค่ะ
ใจกันก็คงต้องมาขอโทษขอขมากันแม้จะเป็นผู้ใหญ่ก็พร้อมมาขอขมาเด็กคุณภูมิธรรมตกลงในที่ประชุมวันนี้ได้ขอโทษขอคำมาเขาไหมคุณภูมิธรรมบอกได้ขอโทษแล้วนะเพราะอยากให้ประเทศเดินหน้าส่วนไอ้ถึงขั้นที่ว่าจะย้อนกลับมาแล้วมาจับมือกันใหม่ไหมเป็นรัฐบาลข้าวต้มมัดใหม่ไหมคุณภูมิ
ธรรมบอกว่าอีกไม่นานคงจะได้รู้ ถือว่าเราได้ทำงานกันไปถ้าได้อะไรที่คิดว่ามันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดอะไรผมก็พร้อมขอโทษเพราะอยากให้ประเทศมันเดินหน้าอะไรก็ได้แต่ถ้าสามารถให้มันเดินหน้าไปได้ก็ดี
แต่ทุกอย่างก็ได้พูดคุยแล้วก็ทุกคนก็ฟังแล้วก็ไป ไปช่วยกันคิดต่อยังมีเวลา
นะครับ จะมีโอกาสกลับมาเป็นสามหนึ่งสองเสียงหรือว่าจับมือกับก้าวไกลเหมือนเดิมไหมครับ อีกสักครู่ไม่นานก็จะได้ทราบครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ทางซีกของเพื่อไทยนะครับ
ลองฟังก้าวไกลหน่อย ก็ต้องฟังหัวหน้าพรรคนั่นแหละ ค่ะ
ใช่คุณพิธานั่นแหละค่ะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล หัวหน้าพรรคก้าวไกล ค่ะ
นักข่าวเจอนะคะ ก็ต้องไปดักรอนะฮะเพราะว่าไม่ได้ลงมานะครับ

อ่าก็เลยเจอเลยได้สัมภาษณ์กัน ก็ดักรอรถคุณพิธานี่แหละ
คุณพิทาบอกโอ้โหต้องรีบไปธุระพอดี ก็เลยชะโงกหน้ามาให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน
นะนี่เดี๋ยวต้องรีบไปธุระต่อ

ในส่วนก้าวไกลยังไม่มีผลสรุปอะไรนะ
แล้วดูแล้วแนวโน้มน่าจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยไหมคะ
วันนี้รับฟังอย่างเดียวก่อนครับ ตั้งใจมาฟังครับ
เดี๋ยวต้องไปหารือกับสสหรือว่ายังไงก่อนไหมคะ
ยังไม่ได้มีแผนต่อครับวันนี้ขอแค่รับตั้งใจมาฟัง
มีวุฒิภาวะอย่างตั้งใจ
วันนี้ผมมีธุระต่อต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณ
ขอบพระคุณนะครับ ไปเลยครับ อ่า
มารับฟังอย่างเดียวก่อน นะส่วนจะหารือกับสสอะไรยังไงไหม ค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าผมว่าก็คงต้องไปถามสอสอในพักก่อนนั่นแหละ
คงต้องมีมติพักของเขานะตามระบบของพักการเมือง
ท่านผู้ชมก็แม่ส่งกันเข้ามาเยอะทีเดียวนะฮะบรรดาโวเตอร์ของพรรคก้าวไกล
ว่าไงคะพี่อุ๋ย ส่วนใหญ่จะเห็นว่าจะไม่โหวตให้
เหตุผลหลายคนก็อาจจะแตกต่างกันไปใช่ไหมแต่ในมุมของเพื่อไทยเนี่ย
เขาก็มองว่าถ้าโหวตให้นะโดยเสียงสสกันเองเนี่ยเท่ากับว่าปิดสวิตช์สว อันนี้คือปิดสวิตช์สวของจริง ใช่ไหมเพราะว่า ใช่ ค่ะ
บอกให้สอสอเนี่ยช่วยกันโหวตตามระบบ เพราะจะได้ปิดสวิตช์สว
ตอนที่จะโหวตคุณพิธานะแต่อีกมุมหนึ่งก้าวไกลเขาบอกว่า
ก็ตอนนั้นเนี่ยคือซีกเดียวกัน อืมอยู่ด้วยกันนี่
แต่ตอนนี้ ถ้าจะมาให้โหวตให้โดยคนละซีก มันจะยังไงก็ต้องถามสสเขาก่อน ใช่ไหม
แต่อีกมุมนึงถ้าเกิดสมมุติถ้าเกิดไม่โหวตให้เพื่อไทย
แล้วเขาต้องไปพึ่งเสียงสว หรือไปหาเสียงอื่นมาเติม ที่จะได้เสียงสวแน่ๆ อืม
แล้วมันไปออกหน้า พลังประชารัฐอย่างเงี้ย อ่า คือพรรคสองลุงขึ้นมา
ประยุทธ์ เลิกเล่นการเมืองลาออกจากสมาชิกพรรคไปแล้วเนี่ย เออมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้น
หนึ่งคุณจะไม่เอาพลังประชารัฐมาเข้าร่วมคุณจะไม่เอารวมไทย
สร้างชาติมาเข้าร่วมหรือคุณจะไม่แบบไหนอะไรยังไงมันจะเป็น
ไปได้ไหมแต่วันนี้เขารับฟังกันไปแล้วนะฮะสสพักก้าวไกลนะ
ครับท่านผู้ชมครับคือในโต๊ะเจรจาโต๊ะหารือวันนี้ระหว่าง
สองพักแกนนำสองพักยังไม่มีคำตอบใช่ไหม อ่าแต่นี่นะฮะหนึ่ง ค่ะ
ในสอสอของพรรคก้าวไกลนะครับคุณเพชรรัตน์ใหม่ชมพูสสเชียง
ใหม่ ทำโพลสำรวจประชาชน ในสังคมออนไลน์ส่วน ทำโพลเองเลย
ตัวนี่แหละค่ะหัวข้อพี่น้องชาวเชียงใหม่เขตหนึ่งทั้งที่
เลือกพักก้าวไกลและพักอื่นอยากให้พลอยโหวตนายกของพัก
เพื่อไทยหรือไม่ แฮชแท็กอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนโพสต์
เอาไว้เมื่อเก้าสิงหาคม เวลาเที่ยงสามสิบสี่นาทีก็คือวันนี้นี่เอง
นี่คือคุณพลอยเนี่ยถามว่าพรรคอื่นด้วยก็ได้อะท่านผู้ชมพรรค
รัฐนิวโชว์นะฮะเพจ เฟซบุ๊กด้วยไลน์ที่หน้าจอก็ได้ โดยเฉพาะ
พื่อไทยด้วยก็ได้ เห็นเห็นคอมเมนต์แล้วเนี่ยนั่งอ่าน
คอมเมนต์อยู่เนี่ย ท่านคิดว่าก้าวไกลควรจะโหวตให้ไหมนายกของ
เพื่อไทยโดยก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน แต่ดูเอาที่คุณพลอยเขาทำ
อันนี้ก็คือออกมาในแนวไม่โหวตนะคะ อันนี้คอมเมนต์ของ
คุณพลอยนะ เราตรวจสอบไปยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีนะ คอมเมนต์ของเขาอะ
คุณพลอยเนี่ยโพสต์เอาไว้สิบสองนาฬิกากว่า ผ่านมาถึงสองทุ่มสิบนาที เที่ยงกว่า
มีคนเข้ามาคอมเมนต์สามร้อยสี่สิบเก้าคนเกือบทั้งหมดทิศทางเดียวกันคือไม่เห็น
ด้วยไม่ให้ก้าวไกลโหวตนายกให้เพื่อไทยเหตุผลคือต้องการให้คุณ
พิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกและต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงอ่าก็
มีบางคนที่งดออกเสียงก็มี นี่ไม่เห็นชอบอย่างยิ่งค่ะ
ถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วย ก็ไม่ยก อันนี้หน้าจอของคุณ ค่ะ
พลอยเขานะ ส่วนของเราท่านก็ลองไล่อ่านกันดูเข้ามาเยอะเหลือเกิน
อ่านไม่ทัน ไม่แต่ของเราก็จะเป็นหลายกลุ่มไงพี่อุ๋ย อืมหลาย นี่ นี่ของคุณ
เหมือนกันถามประชาชนนะคุณคิดว่าพักเก้าไกลควรโหวตสนับสนุน
ให้รัฐบาลใหม่ที่เขาจัดตั้งกันแบบนี้หรือไม่ ถ้าโหวตให้ให้กด
สติ๊กเกอร์อีโมจิรูปอะไรนะ ร้องไห้เหรอ ถ้าไม่โหวต ใช่ถ้าให้โหวตให้เนี่ยให้กดร้องไห้ กด
หัวใจ ก็ดูสิร้องไห้ร้องไห้เท่านั้นนะคะที่บอก เป็นยังไง
คือไม่โหวตให้เด็ดขาดบางคนบอกไม่โหวตนะคะไม่โหวตเด็ดขาด
เอาประชาธิปไตยของเราคืนมาบางคนบอกถ้าก้าวไกลโหวตให้เพื่อไทย
ครอบครัวเขาที่มีแปดเสียงจะไม่โหวตให้ก้าวไกลอีกในรอบหน้า อ้าว อื ม
อันนี้เป็นในส่วนของสอสอของก้าวไกลเขานะ
เดี๋ยวเขาคงไปว่ากันอีกทีในที่ประชุมพักที่ประชุมสอสอของเขาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง
ในเฟซบุ๊คเราก็หลากหลายแต่มีท่านหนึ่งเนี่ยชอบเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าผมเลือกให้โหวตให้เพราะผมเลือกทั้งสองพัก
แสดงว่าคนละใบอ่า

คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งพักค่ะที่มาแน่แหละ

บอกว่าพร้อมจะคุยกับเพื่อไทย
พรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งนะคะ
โดยนำโดยคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะคะ
แล้วเนี่ยเป็นหัวหน้าพักแน่นอนก็บอกว่า
พูดถึงกรณีการที่พักเพื่อไทยเทียบเชิญมา
ขอให้ร่วมรัฐบาลก็ได้รับการประสานมาแล้วค่ะ

สักตอนประมาณสิบโมงตรงค่ะ
ยังตอบไม่ได้นะว่าจะเข้าร่วมการจัดตั้งรัฐบาลไหม
เดี๋ยวต้องขอคุยแนวทางที่เกี่ยวข้องก่อน
แล้วเรื่องที่ว่าถ้าพักเพื่อไทยเนี่ย

ให้ช่วยโหวตนายกเนี่ยคือคิดยังไงคือทางด้านของคุณท็อปบอกว่า
พรรคชาติไทยพัฒนาเดี๋ยวต้องขอพิจารณาก่อน ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งเหตุการณ์ต่างมันก็ยังไม่เกิดขึ้นไอ้คำถามนี้ด้วย
ดังนั้นขอรอดูสถานการณ์ค่ะ เพราะจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนาคือ
การไม่เอาพรรคที่แก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ มาดูตัวเลขการจัดตั้งรัฐบาล
ณขณะนี้หน่อยนะฮะเพื่อไทยณขณะนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
สองร้อยยี่สิบแปด เสียงที่รวมได้พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
แล้วชาติไทยพัฒนาเข้ามาร่วมก็เติมอีกสิบเสียงจะเป็นสองร้อยสามสิบแปดเสียง
คำถามก็คือเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากหรือยัง
ยังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเสียงนะฮะ วันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเป็นสองร้อยสามสิบแปดเสียง
กึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนรัศดรห้าร้อยคนสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ย
คือยังขาดอีกสิบสองเสียงสส มันก็อยู่ที่ว่า
เพื่อไทยจะไปมองหาจากไหนอย่างไรมาเพิ่มเติมอีกนะครับ
ตัวแปรสำคัญของเพื่อไทยเนี่ยเดี๋ยวลองดูหน่อยมีไหมฮะ
ที่มีพักซีกฝ่ายค้านด้วย นะ มีซีกเพื่อไทยสองร้อยสามสิบแปดเสียง
นี่นะฮะฝ่ายค้านณขณะนี้นะครับที่ไม่ได้ร่วมคั่วกับคั่วใหม่ที่เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
มีอยู่สองร้อยหกสิบเอ็ด อ่าท่านผู้ชมอาจจะบอกเอ้า ค่ะ
อย่างนี้ฝ่ายค้านมันมากกว่ารัฐบาลนี่ อืม ฝั่งนั้นมันควรจะเป็นรัฐบาลไม่ใช่เหรอ
แต่ฝั่งนั้นเขาจับกันไม่ได้ เพราะแทบจะเป็นฝ่ายค้านอิสระเอกเทศเลยนะ อืม
ก้าวไกลเนี่ยร้อยห้าสิบเนี่ยเขาแยกมาเลย มีสสระยองต้องเลือกตั้งซ่อมนะฮะ
เลยเหลือร้อยห้าสิบนะครับที่เหลือเนี่ยพลังประชารัฐสองลุงรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ยังไงเขารวมกันไม่ได้อยู่แล้ว ค่ะเขาเข้ากันไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเพื่อไทยเนี่ยจะเชิญใครมาร่วมรัฐบาลได้อีก
ให้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้คงไม่ใช่
พลังประชารัฐสี่สิบรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกประชาธิปัตย์ยี่สิบห้า
ไทยสร้างไทยหกไทยสร้างไทยก็เพิ่งออกแถลงการเมื่อวานใช่ไหม
ยืนยันค่ะจุดยืน เป็นธรรมหนึ่งเสียงก็บอกว่ายังไงก็ไม่มา
ค่ะนะฮะมีพักเล็กพักละหนึ่งเสียงมีอยู่อีกสามพัก
พรรคใหม่พรรคประชาธิปไตยใหม่และพรรคครูไทยเพื่อประชาชน
อันนี้คือโจทย์หนึ่งนะ ของเพื่อไทย ว่าจะเกินสองร้อยห้าสิบเสียงครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยเสียงเนี่ย ค่ะ
จะดึงจากไหนมาเติม หรืออาจจะมีอยู่ในใจแล้วนะฮะ แต่อีกสเต็ปหนึ่ง มันมีเรื่องของเสียงโหวตนายก
อย่างที่ทราบนะครับที่ประชุมรัฐสภา ตอนนี้เจ็ดร้อยสี่สิบแปดเสียงไม่เต็มเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ค่ะ
เพราะสวเนี่ยลาออกไปหนึ่ง นะแล้วก็สสเนี่ยต้องเลือกตั้งซ่อมหนึ่งเหลือเจ็ดร้อยสี่สิบแปดใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งในการโหวตนายกคือต้องมากกว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง ลาออกหนึ่งคนค่ะ
อาจจะสามร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยแต่ว่าเอาเป็นว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงขึ้นไปเนี่ยนะฮะ จะหาเติมจากไหน
ณขณะนี้นะถ้ายึดตรงนี้นะยังไม่ยึดเรื่องเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนสองร้อยห้าสิบเอาเท่าที่มีอยู่ก่อนซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้ชาติไทยพัฒนาอาจจะได้เข้าร่วมเนี่ย สองร้อยสามสิบแปดเสียง
ถ้าก้าวไกลโหวตให้ ในวันโหวตนายก หนึ่งร้อยห้าสิบเสียงบวกสองร้อยสามสิบแปดเป็นสามร้อยแปดสิบแปด เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นนายกได้เลย ค่ะ อืมค่ะ จบเลย ใช่ค่ะ
อันนี้ปิดสวิตช์สวเลย ไม่ต้องง้อเสียงสองลุงด้วย นะฮะ แต่ถ้าก้าวไกลเขาบอก เราไม่โหวตให้ ผ่านฉลุยค่ะ ใช่ อืม ต้องหาอีกเท่าไหร่อะ
ไหนลบให้พี่หน่อยสิ สามร้อยเจ็ดสิบห้าลบสองร้อยสามสิบแปดใช่ไหม
ก็เหลือเนี่ยก็ต้องไปหาจาก พรรคอื่นๆนะฮะจะเป็นประชาธิปัตย์ ขาดอีกร้อยสามสิบเจ็ด ใช่ไหม ร้อยสามสิบเจ็ด ใช่
จะหาจากไหนตรงนี้ เป็นโจทย์ที่ ไม่ง่ายสำหรับพรรคเพื่อไทยอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยสูตรสมการต่างเนี่ยจะออกมาอย่างไรนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าก้าวไกลเขาไม่โหวตให้ ต้องไปหาสองลุงไหม หรือยังไง
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร อดีตกรกตนะฮะ แล้วปัจจุบันก็ออกมาวิเคราะห์การเมืองอยู่บ่อย
อาจารย์สมชัยนี่วิเคราะห์สูตรรัฐบาลเอาไว้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ บอก เลย อาจารย์บอกว่านี่หลังจากเห็นการแถลงจัดตั้งรัฐบาลวันนี้ อาจารย์ สม ชัย
ต่อให้เพื่อไทยรวมกับชาติไทยพัฒนาก็จะกลายเป็นมี สองร้อยสามสิบแปด เสียงก็เหมือนที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมดู
รวมอีกสามพรรคเล็กอย่างละหนึ่งเสียงก็จะมีประมาณสองร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
หากเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากต้องดึงหนึ่งในสามพรรคมาร่วม
นั่นก็คือประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐเพื่อให้เกินจุดปลอดภัย
ซึ่งจะอยู่ในช่วง สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ เสียง
แต่ถ้ามองเกมการเมืองเพื่อให้โหวตครั้งเดียวชนะเลย ก็จะต้องเป็นพลังประชารัฐ
เพราะอะไรเพราะจะได้เสียงสวพ่วงมาด้วย
แต่เสียงสวอาจารย์สมชัยนะคะบอกแบบนี้บอกว่าคาดเดาไม่ได้
เพราะพลเอกประวุฒิประยุทธ์เนี่ยวางมือหมดอำนาจไปแล้ว
ดังนั้นเมื่อพลังประชารัฐรู้ว่าเป็นตัวแปรสำคัญ
การต่อรองมันอาจจะเกิดขึ้นแน่นอน
และนะคะก็บอกว่าความหวังใหญ่ด้วยในเรื่องของการต่อรอง
แล้วเพื่อไทยจะให้ตรงนี้ได้หรือไม่
ตอนนี้ต้องมองภาพของนายเศรษฐายังไม่ชัดเจนด้วยซ้ำ
แต่ถ้าเป็นพลเอกประวิตรมองว่าอาจจะเป็นต่อค่ะ ในเมื่อพลังประชารัฐรู้ตัวนะครับว่าเขาคือปัจจัยที่สำคัญที่สุด ดังนั้นการเจรจาต่อรอง เกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็เอาของใหญ่ด้วย นะฮะ เอ่อ
ปล่อยข่าวว่าจะมีบางส่วนของพลังประชารัฐเข้ามาโดยที่ไม่ได้มาทั้งหมด ผมเชื่อว่าคนภายในพลังประชารัฐก็จะรู้นะครับว่า
วิธีการแบบนั้นเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถ

ถ้ามาต้องมาทั้งหมดถ้าไปต้องไปทั้งหมด
ซึ่งจะต้องเจรจากันจนถึงนาทีสุดท้าย
เรายังไม่ทราบนะว่าของใหญ่ ที่พลังประชารัฐต้องการคืออะไร
ฟังอาจารย์สมชัยพูดแบบนี้แล้วแกกางสูตรด้วยนะคะ
กางสูตรนะคะว่าสูตรในการรัฐบาลเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
ก็อย่างที่บอกค่ะพอบวกชาติไทยพัฒนาไปจะกลายเป็นสองร้อยสามสิบแปดเสียง
ความเป็นไปได้คือต้องบวกพลังประชารัฐ สี่สิบ เสียง
เพราะจะได้สวมา แต่ย้ำว่าสิ่งที่จะเอามาแลก
จะต้องเป็นของรักของหวงใหญ่มากเท่ากับว่า
ถ้าได้พลังประชารัฐ สองร้อยสามสิบแปด บวก สี่สิบ จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบแปด เสียง
แล้วบอกต่อว่านายกรัฐมนตรีราศีสิงห์ ราศีสิงห์เหรอ
พูดแบบนี้ค่ะส่วนฝ่ายค้านก้าวไกลไทยสร้างไทยเป็นธรรม
แล้วก็รวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์สองร้อยยี่สิบเอ็ดเสียง

รายชื่อแคนดิเดตนายกที่เกิดในช่วงเวลานี้นะที่จะเป็นราศีสิงห์ได้ก็
คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณค่ะ

ถ้าแบบไทยราศีสิงศ์จะอยู่ระหว่าง สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน
ซึ่งแคนดิเดตที่เกิดในช่วงนี้คือ
คุณอุ้งอิงแล้วก็คุณชัยเกษมค่ะ